เพราะว่าไม่ได้จดทะเบียนรถมอเตอร์ไซค
ทำยังไงโมโหทุบรถซะเลย
บอกช้ำใจตอนวัยรุ่นเนี่ยเคยถูกจับแล้ว

โดนจับอีกทุบมันซะเลยไปดูฮะ
นี่แหละฮะโอ้โหเป็นคลิปหนุ่มคนนี้นะ

เป็นมอเตอร์ไซค์สุดรักของเขาคุณจะบอกเลย
ประกอบแล้วไม่ ได้มีใบอนุญาตให้ถูกต้องเลยนะ เออ

อะไรก็ว่ากันไปนี่แหละคือเขาทำขึ้นมาเอง

เขาสามารถที่จะขี่รถคันนี้

เข้าป่าเข้าเขาได้ก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเอง

แต่มันเป็นรถผิดกฎหมาย
เพราะดัดแปลงแล้วก็ไม่ได้จดทะเบียนเพราะมันจดไม่ได้

แต่หนุ่มคนนี้ไม่ยอมให้ยกเพราะเกรงว่า

หรือจะมีคนขโมยชิ้นส่วนของเขาไป

จะได้ไม่มีคนเอาของเขาไปใช้ไปขับ
หรือว่าแยกชิ้นส่วนรถของเขาแบบนี้
จับก็จับไปผมขอทุบก่อน

ชื่อว่านายชนะอยู่เย็นอายุสามสิบปี

เขาเป็นคนทุบรถประดิษฐ์ของเขาเองนี่แหละ

โมโหเมื่อได้ยินคำว่า

คือนำรถดัดแปลงมาขี่บนถนน

จะปรับหมื่นหนึ่งไม่ไหวอะไม่ไหวอะปรับหมื่นหนึ่งไม่ไหวอะมีเงินสองร้อยนะฮะทีนี้ ก็เลยให้ตำรวจนั้นยึดรถ
ไปนะไปไว้ที่สพเชียงบรายสพเชียงของจังหวัดเชียงบราย

เคยโดนจับแล้วหนึ่งครั้งตอนนั้นแต่ไม่ได้โดนจับที่เชียงของนะ
ตอนนั้นเรียนอยู่ไม่สามารถจะหาเงินไปจ่ายค่าปรับได้
ก็เลยถูกตำรวจยึดรถไปไว้ที่สถานีตำรวจ
แต่ปรากฏว่าวันถัดมาอ้าวมีคนเอารถเข้าไปขับ

เขาก็เลยมีความฝังใจว่าถ้าให้ยึดรถคันนี้ไปเนี่ยแล้วไม่ยอมทุบให้พัง

คือตอนโดนตำรวจจับเขาพูดกับตำรวจเลยบอกว่า

ไม่อยากให้ใครมาเอาอะไหล่ไปขายหรือเอาไปใช้ทุบซะเลยละกัน

ตอนวัยรุ่นโดนจับแล้วมีคนเอารถเขาไปขับแถม
อะไรเขาก็หายด้วยต้องมาซ่อมเอง
เขาก็เลยรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกไม่ดีกับเหตุการณ์แบบนี้
ก็เลยโมโหทุบให้พังไปสี่ที
ให้มันอยู่ในสภาพที่ใช้งานไม่ได้
ส่วนเรื่องของค่าปรับเนี่ยขอความเห็นใจจากตำรวจเถอะ

สุดท้ายตำรวจเห็นใจก็ปรับไป หนึ่งพัน บาทเท่านั้น

ตอนวัยรุ่นผมโดนจับรถมอเตอร์ไซค์ธรรมดาวัยรุ่นก็คือชอบอยู่แล้ว
จับรถมอเตอร์ไซค์ไปปั๊บ อะ ชิ้นส่วนหาย
มีคนเอารถผมไปขี่อันนั้นก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ

ผมโดนปรับหนึ่งหมื่นมันไม่ใช่
คือเจ้าหน้าที่เขาเอาตารางปรับมาให้ดู
ว่า ใช้รถ ไม่ได้จดทะเบียน
ปรับไม่เกินหรือไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย

ทีแรกก็คุยกับแกว่าพี่ช่วยผมหน่อยได้ไหมอะไร
ผมน้อยรถผมไว้ใช้หน้างานครับ
ผมสร้างเองผมเป็นความชอบส่วนตัว
ทีนี้แกบอกว่าแกว่าไม่ได้ต้องยึดไปโรงพัก
เลยทีนี้คำว่ายึดของผมกับคำว่ายึดของแกอาจจะไม่ตรงกัน
คำว่ายึดของผมคืออาจเขาจะเอาไปเลย นะฮะ
นายชนะก็บอกว่ารถประดิษฐ์คันนี้นะ

ก็ทำขึ้นมาเองเขาไม่ได้เรียนเลยนะ
ความใจรัก ก็ศึกษานะฮะทำนั่นทำนี่ ก็ศึกษาเอง
กงประกอบขึ้นมามันขับในไล่ในนาในป่า

อยากให้สังคมเข้าใจคนที่รัก
แล้วก็ชอบประดิษฐ์แบบนี้หน่อย
โดยที่บ้านเขามีรถมอเตอร์ไซคันนี้คันเดียว
ให้ภรรยาเอาไว้ใช้ด้วยตนเองก็ทำคันนี้ขึ้นมาเอามีสองคันนะฮะ
คันที่ถูกต้องให้ภรรยาใช้ตัวเองไม่มีก็เลยประดิษฐ์คันนี้ขึ้นมา
แต่ว่าตอนนี้ก็ทุบพังไปแล้ว
เสียค่าปรับไปแล้วพันหนึ่งเขาก็ให้รถกลับคืนมาก็เดี๋ยวต้องมาซ่อม

ก็จริงบางทีก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลองช่วยกันดูหน่อยว่า
มันสามารถขยับขยายอะไรตรงไหนได้ไหม
ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาต้องการรถที่สามารถใช้ได้สะดวกในพื้นที่ในการทำงานแต่บางทีอะ
แต่บางทีรถที่มันถูกมันแพงอะไรอย่างนี้
ลองดูว่าสามารถทำอะไรได้บ้างหรือเปล่า
ก็ไม่ได้ไปขับบนถนนถูกไหมคะขับในไร่
แต่ประเด็นคือเคยโดนยึดแต่ว่าตำรวจปล่อยให้คนเอาไปขับนี่แหละ

แล้วอะไรเขาก็หายนี่แหละตำรวจต้องตอบให้ได้ว่าทำไม
รวจเนี่ยคุณละเว้นปฏิบัติหน้าที่นะ